กันที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะคะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็สามารถเก็บชัยชนะได้
ทำให้นำจ่าฝูงในช่วงเล็กแรกค่ะ
เกมนัดที่สิบห้าแล้วนะคะเป็นนัดสุดท้ายของเลกแรกค่ะ
งเข้าประตูนะคะ จังหวะนี้นนท์ม่วงงามประตูของเชียงใหม่ออกมาไม่ถึงบอลเนื่อง
แต่ว่าอันเดสตุนเยสขวางอยู่ แต่ว่าผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นประตูของบุรีรัมย์นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะคะ สุพนัทเหมือนตาค่ะ ผ่านบอลให้พี่ชายสุภโชคสารชาติ
ล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงให้บุรีรัมย์นำห่างในครึ่งแรกสอง
ครึ่งหลังบุรีรัมย์มาได้ประตูที่สามจากฮาเวียปาตินโยนาทีที่แปดสิบ
เจ้าบ้านทิ้งห่างนะคะ ช่วงทดเจ็บนาทีที่สามค่ะ สุพนัทเหมือนตาก็มายิงประตูปิดท้าย
ให้บุรีรัมยูไนเต็ดนะคะเปิดบ้านชนะเชียงใหม่ไปสี่ประตูต่อศูนย์
เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสอง คะแนนนะคะ เป็นทีมนำเมื่อผ่านครึ่งทางไทยลีก
นำการท่าเรืออยู่สี่คะแนนแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดค่ะ
ฤดูกาลให้เมืองทองออกนำนาทีที่สามสิบเก้า
เมืองทองนำหนึ่งประตูต่อศูนย์

ก็โดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามค่ะ
ครึ่งหลังนาทีที่เจ็ดสิบสองนะคะ
เมืองทองก็มาได้ประตูขยับหนีห่าง
จากผลการของสนุกรานถิ่นจอม

ช่วงทดเจ็บค่ะเมืองทองก็มาได้ประตูย้ำชัยชนะจากอองชูน
ตัวสำรองปั่นโค้งเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงาม
หมดเวลาเมืองทองชนะตราดไปสามประตูต่อศูนย์ขยับโซนตก
ขยับหนีโซนตกชั้นได้ชั่วคราวค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะคะราชบุรี เอฟ ซี ค่ะ
แพ้พีทีประจวบไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
สุโขทัย เอฟซี ชนะนครราชสีมา เอฟซี หนึ่งประตูต่อศูนย์
วันนี้ก็ยังมีเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกอีกสี่คู่ด้วยกันนะคะ

ชัยนาธฮอนบิลเจอกับชนบุรี เอฟซี
แล้วก็ พี ที ที ระยองเจอกับทรูแบงคอก

มีเชียงรายยูไนเต็ดค่ะเจอกับสุพรรณบุรี เอฟซี
แล้วก็สมุทรประการซิตี้เจอกับการท่าเรือค่ะ